มีคุณแม่คนนึงค่ะมาร้องเรียนผ่านสื่อมวลชนนะคะ
ว่ามีรถคันหนึ่งขับมาเร็วมากเลยแล้วก็ชนลูกสาวของคุณแม่
จนล้มเลยนะแล้วก็เป็นแผลเยอะเลยค่ะ
ชนเสร็จปุ๊บไม่จอดลงมาดูแล้วก็ขับหนีไปเลย
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ตลาดสดศรีราชาจังหวัดชนบุรีค่ะ
นางสาวคัทพรสุภพรคุณแม่อายุสามสิบเจ็ดนะคะ
พาลูกสาวอายุเจ็ดขวบมาร้องสื่อ
คุณแม่บอกว่าช่วงเย็นสองธันวาคม
พาลูกสาวไปซื้อของที่ตลาดสดศรีราชาอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
จุดตรงนี้เป็นคิวรถสองแถวเป็นถนนเลนเดียวอะค่ะ
ลูกสาววัยเจ็ดขวบกำลังเดินข้ามถนนไปซื้อลูกชิ้น
ขับมาเร็วแล้วก็เฉียวชนลูกสาว
ลูกสาวแม่เนี่ยล้มกระแทกพื้นบาดเจ็บ
เลือดไหลที่จมูกเลือดออกปากเลยค่ะ
แต่ว่ารถเก๋งคันนี้ไม่จอดเลยนะ
ไม่จอดมาดูแล้วก็ขับหนีไปด้วย
ขับหนีไปหน้าตาเฉยอะนี่ยังโชคดีที่ลูกสาวของคุณแม่

คุณแม่ก็เลยบอกว่าอยากจะฝากถึงรถเก๋งสีเทาคันนี้
ถ้าใครพบเห็นหรือถ้าเป็นญาติพี่น้องของคุณ

อยากจะตามรถคันนี้ มาดำเนินคดีนะคะ
พอน้องเดินออกไปพ้นรถก็คือรถตึ้งเลยตึ้ง
ล้มแม่ก็กรี๊ดแล้วก็ลงไปแล้วคนในแถวตลาดเขาก็มาช่วยพยุงน้องแล้วก็

ความที่สพศรีราชาตำรวจบอกว่าไปดูกล้องวงจรปิด
ก็สามารถบันทึกภาพรถเก๋งสีเทาคันนี้เอาไว้ได้เป็นบางจุดนะคะ
เร็วๆนี้น่าจะเห็นแล้วล่ะว่าป้ายทะเบียนเนี่ย
เลขอะไรยังไงก็ดูตามทางไปเรื่อยว่าผ่านเส้นทางไหนบ้าง
ไม่น่ายากใช่ไม่น่ายากแม่